เรื่องของงบประมาณรายจ่ายประจำห้าวันสุดท้ายแล้ววันนี้
เห็นเขาบอกว่าสี่ทุ่มจะให้จบ
แล้วก็กลางคืนเนี่ยกลางคืนจะลงมติเลย

ก็ทยอยออกมาด่าหน้าซัดลุงตู่เนี่ยตุ้มเลย

มงคลกิจสุขสินทรานนท์ภักดิ์ไทยศิวิไล
ร้อนแรงขนาดไหนเวลาเราเดินผ่านเข้าห้าง
เราเข้าสำนักงานมันจะมีไอ้เครื่องตรวจอุณหภูมิใช่ไหม ใช่

พี่คนนี้ร้อยปี๊ดเลย
จิรายุห่วงทรัพย์เพื่อไทยเดินมาสแกนร้อย

นี่คือเนื้อหาสาระที่จะมาระเบิดในที่ประชุมสภา
เมื่อวานนี้คุณจิรายุห่วงทรัพย์ให้ฉายารัฐบาลลุงตู่ด้วย

นี่ฮะ นี่คือความร้อนที่บอกละเกินร้อยองศา
ส่วนสสเต้พี่เต้ว่าไงพี่เต้บอกนี่กู้กู้กู้จุกรู
เฮ้ยจุ๊กกู้พี่เต้พูดเหรอพี่เต้พี่ต้นพูด
จุ๊กกรูนี่ไม่เกี่ยว กู้กู้กู้เนี่ยพี่เต้พูดอย่างนี้ฮะ
สร้างหนี้ เก่งแต่ ไร้ความสามารถในการแก้ปัญหา โดยการ ฉีดผ่าน การนำเข้าวัคซีน

ตายเพราะอะไรตายเพราะโควิดตายเพราะวัคซีนช้า
ตายเพราะอดตายตายเพราะหนี้สินตายเพราะตอมใจตาย
หรือแม้กระทั่งอยากตายเองทำไมอยากตายเอง

เพราะฉะนั้น แบบไม่ไหวแล้วไม่อยากจะอยู่ในโลกนี้ต่อไปแล้วอืม
ที่พูดมาเนี่ยมีเสียงสองคนนี้ไหม มีหมดเลย
โอ้โห สสพี่เต้มงคลกิจเชิญ
แต่ไร้ซึ่งความสามารถใน ผมเองยังได้กล่าวถึงสถานการณ์ทางการเงินของประเทศว่า
ณปัจจุบัน ภาระหนี้สินของประเทศไทยหนี้สินล้นพ้นตัว
ทิศทางในการแก้ปัญหาสร้างปัญหาไปเรื่อยไม่รู้จบ
ซึ่งในอนาคตนี้ในอันใกล้นี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้หนี้ได้หรือเปล่า
เพราะรัฐบาลชุดนี้คงไม่คิดจะใช้หนี้เพราะคงตายไปกันก่อน
จงใจถ่วงปัญหาเพื่อหาผลประโยชน์ในการครองอำนาจ
นำชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นเครื่องสังเวยกว่าพันศพ
โดยการผูกขาดในการนำเข้าวัคซีน
จงใจให้ประเทศอยู่ในสภาวะเดินไม่ได้
เพื่อหาเหตุในการกู้เราอ้างประชาชน
ส่วนใหญ่มาลงทุนเพื่อคอรัปชั่นในการซื้อเสียงล่วงหน้า
จากปัญหาต่างที่เกิดขึ้นจะเห็นได้ว่า
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาพร้อมคณะรัฐมนตรี
มีความสามารถในการสร้างหนี้อย่างเก่งกาดหาตัวจับได้ยาก
แต่ไร้ซึ่งความสามารถในการหารายได้สิ้นดี
ไร้ซึ่งความสามารถในการแก้ไขปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า
ทำให้ประเทศชาติและประชาชนเสียหายอย่างย่อยยับ
มีแต่จะทำให้ชีวิตของพี่น้องประชาชนตายเพิ่มขึ้นทุกวัน
อาทิตายเพราะโควิดตายเพราะวัคซีนมาช้า
ตายเพราะอดตาย ตายเพราะหนี้สินล้นพ้นตัว
ตายเพราะตอมใจตายไร้อนาคตจนถึงอยากตาย
เพราะยังเห็นว่ามีชื่อนายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เพราะนี่คือความสิ้นหวังของคนไทย
ดังนั้นผมจึงไม่สามารถรับหลักการ
ร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปีหกห้าได้ครับขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นผมขอตั้งชื่อฉายารัฐบาลชุดนี้ว่า

ทำไมถึงชักหน้าไม่ถึงหลังเพราะว่าสามปีงบประมาณที่ผ่านมา
เราใช้เงิน เก้าจุดห้าแปดห้า ล้านล้าน แต่เราเก็บได้เพียง
ขาดดุลปกติ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าสอง บวกพลกกู้กู้อีก หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน
เพราะฉะนั้นรวมแล้วเบ็ดเสร็จเป็นรัฐบาลกู้กู้กู้กู้กู้
ล้านล้านบาทสองปีเท่านั้น
ท่านคิดได้ไงครับไปลดงบบัตรทองในยามที่โรคระบาด
ประชาชนใช้บัตรทองเพิ่มขึ้นวันนี้ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กว่าคน
ในช่วงของสถานการณ์โควิด
ไปดูในไส้ครับในเล่มของงบประมาณหกห้าท่านไปตัด
หรือเป็นเพราะอะไรครับท่านนายกทักษิณท่านนายกยิ่งลักษณ์ทำไว้ดี
อะไรที่เป็นทักษิณอะไรที่เป็นยิ่งลักษณ์มัน
คนกรุงเทพมหานครสิบกว่าล้านคนห้าสิบเขต
ดีใจได้ครึ่งวันท่านประธานครับ
เมื่อ ยี่สิบ นาฬิกาที่ผ่านมานี่สบคของนายกรัฐมนตรี
ประกาศยกเลิก เห็นใจพ่อแม่พี่น้องคนกรุงเทพเขาบ้างไหมเนี่ย
เนี่ยนะท่านประธานครับทำกันคนละทีสองทีเดี๋ยวทำนั่นเดี๋ยวเอาเนี่ย

เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเห็นไหมฮะ ดีใจ เผลอแป๊บเดียวตกเย็นไม่ให้เปิดอีกละ นี่อยู่ประเทศเดียวกันหรือเปล่า นอกจากนี้นะฮะคุณจิ
รายุห่วงทรัพย์จากพรรคเพื่อไทยยังบอกว่าการกู้ของรัฐบาลเนี่ยมันหนี้มหาศาลเหลือเกินปีไม่รู้
จะใช้หมดหรือเปล่าตามเกิดอีกสองชาติกลับมาลึกชาติได้ เรายังต้องใช้หนี้กันอยู่เลยนี่คือความร้อนแรงของการประชุมงบประมาณรายจ่ายปี หกห้า แล้วแกทิ้งท้ายบอกว่านี่